อัปเดตราคาสินค้าในตลาดกันเลยวันนี้ค่ะ

หมูเนื้อแดงอยู่ที่สองร้อยบาทต่อกิโลกรัม
สะโพกไก่เก้าสิบบาทต่อกิโลกรัม
เนื้อแดงวัวสองร้อยสี่สิบบาทต่อกิโลกรัม

กุ้งแชร์บ๊วย๓๔๐บาทต่อกิโลกรัม
หึกกล้วยสองร้อยสี่สิบบาทต่อกิโลกรัม

ยี่สิบบาทต่อกิโลกรัม
ราคาสินค้าในตลาดของเรายังคงที่อยู่นะ
คุณผู้ชมก็อาจจะมีปรับขึ้นมาเล็กน้อย

แล้วก็สลับสับเปลี่ยนไปทานอย่างอื่นกันบ้างก็ได้
เดี๋ยวก็มีขึ้นมีลงเป็นปกติแหละค่ะ